เริ่มมีการปรับตัวเรื่องของการชำระเงิน
หรือว่าบริการชำระเงินด้วยตัวเองนะคะ
เราติดตามคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ไปชำระเงินด้วยตัวเองกันค่ะ
เครื่องก็จะปรากฏราคาสินค้าให้เราได้เช็คก่อน และเมื่อครบทุกชิ้นแล้วก็จะสรุปราคารวม เพื่อให้เราได้ชำระเงิน
ส่วนวิธีการชำระเงินก็เลือกได้ว่าจะชำระเงินด้วยบัตรเครดิต หรือเงินสด ซึ่งหากจะชำระด้วยบัตรต้องมียอดซื้อ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไป
ส่วนการจ่ายด้วยเงินสด เครื่องนี้รับทั้งธนบัตรและเหรียญ สอดธนบัตรเข้าไปเครื่องก็จะทอนเงินมาให้เรา และปริ้นใบเสร็จรับเงินออกมา
เราก็สามารถนำสินค้าใส่ถุงกลับบ้านด้วยตัวเอง
ขั้นตอนการชำระเงินรวดเร็วทันใจไม่เกิน ห้า นาทีก็เรียบร้อย
แต่เวลามากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนสินค้าที่ซื้อด้วยค่ะ
ยังมีคูปองส่วนลดนำเสนอให้กับสมาชิกได้ใช้ก่อนชำระเงินด้วย
โดยได้ทดลองในสาขาที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน